อันนี้เป็นเหตุการณ์รุมทำร้ายที่ถนนเข้าสาร
แต่เกิดขึ้นเมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะคะ
แล้วผู้บาดเจ็บตอนนี้ก็มาทวงถามความคืบหน้า
เพราะว่าหลักฐานเขาก็มีชัดเจน

แต่ว่าคดีไม่ไปไหนเลยค่ะ
คุณผู้ชมเราจะเห็นว่ามีการรุมกันเกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็มีคนบาดเจ็บค่ะจากเหตุการณ์นี้
ที่หน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะคะตรงถนนเข้าสารนะคะ
มีสี่คนนะคะแล้วก็ มีการทำร้ายทั้งตบทั้งเตะทั้งกระทืบ ครับ
กลุ่มผู้ก่อเหตุมีผู้ชายอีกสามคนด้วยตามมาสมทบ
ก็รุมสกรรมเนี่ยค่ะผู้ชายคนแสดงนี่โดนทุกอย่างนะคะ
ก็จนกระทั่งมีคนเข้ามาห้ามค่ะ

วันนี้ค่ะผ่านมาหนึ่งเดือน
ให้คุณผู้ชมดูคุณภูมินะคะ
ซึ่งเป็นผู้เสียหายแล้วโดนรุมในวันนั้นเนี่ย
ใส่เฝือกนั่งวิวแชร์ขึ้นโรงพักค่ะ
มากับผู้ก่อตั้งเพจสายไหมคุณเอกภพเหลืองประเสริฐสายไหมต้องรอด
มาถามความคืบหน้าของคดีกับผู้กำกับสนชนะสงคราม
เพราะว่าเหตุการณ์ในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นตอนต้น

นี่ก็เกือบเดือนแล้วยังตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุไม่ได้
คลิปก็มีวงจรปิดมี
คุณภูมิเล่าบอกว่าเขาก็ไปกินดื่มอยู่ในร้านนี่แหละ
แล้วอีกฝ่ายนึงเนี่ยก็คือมาจีบแฟนเขา
แฟนเขาไม่เล่นด้วยอีกฝ่ายนึงก็ตื้อ
แล้วยังจะมาชนเหล้าชนแก้วกับเขาอีกเขาก็ไม่ชนด้วย
ก็กลายเป็นว่าไม่พอใจมีปากเสียงกัน
ตัวเองก็เลยแบบท่าไม่ดีแล้วกลับบ้านดีกว่า
ออกมานอกร้านปรากฏว่าคู่กรณีเนี่ยนะคะตามมา
แล้วทำร้ายทั้งแฟนเขาทั้งเพื่อนแล้วก็ตัวเขาเองด้วยจนสลบ
ที่เห็นอยู่เนี่ยคือรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเป็นสิบวัน

ออกจากโรงพยาบาลมาก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยค่ะ

แล้วจะมาขอชนแก้วผม
แล้วเหมือนว่าฟงเขาฟงหาเรื่องเหมือนว่าเหมือนทรงนักเลงมาหาผมอย่างเงี้ย

แต่ตอนนอกร้านผมจำได้ว่าผมโดนเก้าอี้ตี

วันนี้ไปสนชนะสงครามเลยนะคะทางภูมิกับว่ายังไง

เขามาแจ้งความเมื่อวันที่สิบหกกันยายน

เพราะว่าผู้เสียหายยังต้องพักรักษาตัว
ตอนนี้นะคะก็รอพิสูจน์ทราบตัวผู้ก่อเหตุให้ชัด

ชัดแล้วว่าทำร้ายร่างกายแต่หนักเบาแค่ไหน
เดี๋ยวขอดูใบรับรองแพทย์ประกอบค่ะ
นี่ ก็น่าจะมีการจับกลุ่มเร็วนี้นะคะ
เพราะว่าก็ผ่านมาหนึ่งเดือนแล้ว